อันนี้ได้น้ำใจได้เงินกันทั่วหน้าเลยนะคะ
สำหรับกิจกรรมแล้วก็โครงการที่พี่บินร่วมกับพี่เหล่าอาสาต่างค่ะ
ลงพื้นที่ไปแจกจ่ายเงินให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ
เป็นระยะเวลากว่าเดือนเลยคุณผู้ชมค่ะ
ไปกันเป็นเดือนแจกข้อประตูกันทุกบ้านนี่แหละค่ะ
ละห้าร้อยบาทตั้งแต่หกเมษายนจนถึงเมื่อวานนี้สิบสี่พฤษภาคม
รวมแล้วสามสิบสองวันนะคะ
เห็นบอกว่าช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะมีพักหยุดกันบ้างสลับกันไป
มาสัปดาห์สุดท้ายลุยแจกกันทุกวันไม่มีวันหยุดเลยค่ะ
และเมื่อวานนี้สิ้นสุดที่ชุมชนท่าน้ำสามเสนริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ก็มีพระเอกเจ็ดสีไปด้วยนะคะน้องเข้มหัสวีมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ซึ่งพี่บินบอกว่าเงินทั้งหมดกว่าสิบห้าล้านบาทนะคะ
แจกหมดเกลี้ยงแล้ววันนี้ก็คือเมื่อวานนั่นเองนะคะ
แต่เห็นว่าจะแจกอีก สี่ถึงห้า ล้านที่มูลนิธิร่วมกตัญญูบางพลีค่ะ
ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤษภาคมนี้นะคะ
แล้วก็เห็นว่าหากทุกอย่างสถานการณ์ขี้คลายดีขึ้น
ก็จะเดินทางไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องตามต่างจังหวัดอย่างแน่นอนค่ะ
จบในการเดินโควิดแต่ยังไม่จบ
ในการช่วยเหลือของผมผมต้องเดินต่อไปตลอดต่อไปครับผม
คือบริเวณหกตำบลใน อำเภอบางพลีนะครับ
เราจะเอาทั้งหมดนะครับที่อยู่บริเวณนั้น
น่าจะประมาณอยู่ว่า สามสี่ ล้านบาท

หมดแล้วผมก็บอกประธานมูลที่ร่วมกับตันยู
ประธานบอกไม่เป็นไรดาราหนึ่ง
เสี้ยวเดียวนิดเดียวของผมที่ได้ทำไปเนี่ย
มันไม่ได้อะไรมากมายนะครับ

มีอะไรที่เราสามารถแบ่งปันกันช่วยกันได้
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะลงไปอีกหลากหลายพื้นที่ก็ต้องรอติดตามแล้วกันนะคะ
ว่าพี่บินแล้วก็พี่ไทยรวมไปถึงพี่อาสาเนี่ย
ไปลงพื้นที่ที่บางพลีกันณจุดไหนอีกทีนะคะ